ก็ติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยเลยนะคะ
กรณีที่ใช้คำว่าอดีตนักการเมืองได้ไหม
อนาจารย์แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวตอนนี้เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ผู้ชมเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลหลายอีกนานเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ทนายตั้มเป็นคนที่จุดประเด็นนี้ออกมา
สิทธาเรคคอร์ดเสียงนะคะ
แฉคลิปลับนักการเมือง
โอ้โหแล้วมาปล่อยตอนสักสามทุ่มได้

แต่ว่าไปดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนค่ะ

คุณปินพานิชพักแล้วก็ทนายความเดินทางไปที่สนลุมพินี
หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาในคดี
หลักสองคดีก็คืออนาจารย์กับข่มขืนกระทำชำราวนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยสามสำนวนสามคดีด้วยกันในท้องที่สนลุมพินี
เห็นไหมคะเมื่อวานนี้ไปสักประมาณเจ็ดโมงเช้า
สื่อก็ไปรอทุกสำนักแล้วค่ะไปพร้อมกับทนายความ
ทีนี้คุณปรินเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะบอกว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทย
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ขออนุญาตนี่ผมได้กลับเรียนนะผมก็พร้อมที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับวันนี้ก็มาตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ผมว่าขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องความเชื่อมั่นนะครับ

อย่าไป ครับขอบคุณครับขอบคุณ มากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากพี่ ในส่วนของการประ กันตัวค่ะ เราเตรียมหลักทรัพย์มาเท่าไหร่เออ
นี่แหละค่ะคือคุณปรินเนี่ยเดินทางไปกับทนายความนะคะ
เพื่อให้ตำรวจนำตัวไปฝากขังผลัดแรกต่อสารผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส
หลังจากที่พบตำรวจสนลุมพินีแล้วก็ตำรวจได้ควบคุมตัวคุณปรินขึ้นรถตู้
นี่นี่จังหวะที่ออกมาจากโรงพักลุมพินีนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนี่นี่กันเห็นไหมกันด้วยราวเหล็กอะค่ะ

คุณปรินก็ขึ้นรถตู้ไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อขออำนาจศาลฝากขัง
โดยทนายความได้มีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด
ขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมดสามสำนวนด้วยกัน
คือในชั้นพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัว

ศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้สารพิจารณาพิเคราะห์แล้ว
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาโดยตีราคาประกันในคดีอนาจารย์เนี่ย

คดีคดีละสองแสนบาทก็เป็นสี่แสนบาท

ประกันตัวในราคาสามแสนบาท
ก็รวมเป็นเงินสดทั้งหมดเจ็ดแสนบาท
กำหนดเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร

แล้วก็ต้องมีการแจ้งให้ต่อมอรับทราบด้วยนะคะ
ที่สำคัญต้องห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

หลังจากที่ออกมาแล้วจากศาลเนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลสั้นสื่อก็ยังไปถามเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ยืนยันว่าไม่หลบหนีอย่างแน่นอน
เพราะคุณปรินมีบ้านพักอยู่ที่อังกฤษด้วย

คุณปรินยืนยันว่าไม่หลบหนีอย่างแน่นอน
พร้อมพิสูจน์ความจริงในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนอีกหนึ่งท่านเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกัน

บอกว่าคดีนี้ได้รับคำสั่งโดยตรงจาก

เพราะเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจยืนยันว่า
หนักใจในการทำคดีกับผู้ที่มีชื่อเสียง
หรือนักการเมืองเบื้องต้นผู้ต้องหาก็คือคุณปรินเนี่ยนะคะยังคงให้การปฏิเสธนะ
ยังคงให้การปฏิเสธทุกคดีซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามฐานความผิดต่างแต่ก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งผู้กล่าวหาและผู้ต้องหาเนี่ย
นำหลักฐานเพื่อมายืนยันแสดงความบริสุทธิ์ของตนเองและที่สำคัญต้องไปสู้กันในชั้นศาลด้วยนะคะ ครับ